คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมพอจะดูออกไหมคะว่า
ไหนพระจริงไหนพระปลอมเราเล่าข่าวเรื่องของพระปลอมก็เยอะนะคะ
สระบุรีค่ะคนนี้เขาดูออกเขาแยกออกเขาจำได้
เพราะพระที่ไหนจะไปยืนดึกดื่นริมถนนโบกรถ
แล้วเคยเจอบางวันเป็นเนรบางวันเป็นพระบางวันอยู่บ้านบางวันไปเที่ยว
มันเป็นหลายอย่างเหลือเกิน เดี๋ยวลองดูค่ะ
หลวงพี่ไปไหนถามดิ เปิดดิ หลวงพี่ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยหลวงพี่ ไม่ดีไม่
บ้านบ้านโยมข้างในจะอยู่ ตรงไหน ข้างข้างในนี่จ้ะ แล้วไม่กลับวัดกลับอะไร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

นี่นะคะแต่คนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าทำไมถามว่าอยู่วัดไหนจำวัดที่ไหน
ตอบแบบไม่มั่นใจวัดผู้ผู้ไหนล่ะอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้ค่ะไปเจอกับนายพานุวัฒน์หรือคุณพีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เพื่อนที่นั่งมาในรถที่ถ่ายคลิปอะค่ะครับบอกว่าวันก่อนเพิ่งเจอพระรูปนี้
หน้าเซเว่นพุแคร์สระบุรี ก็ถามพระรูปนี้บอกว่าจำพรรษาอยู่วัดพุแค นั่นไง อืม
แต่ตอนเจอพระในคลิปประเด็นคือพระมาขอเงินนะคะ
ขอเงินค่ารถสองร้อยบาทแล้วก็บอกว่าหิวน้ำ
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อนมซื้อน้ำและถวายให้แต่ไม่ได้ให้สตางค์
เขาก็ยอมรับตรงว่าเขาสงสัยแล้วก็รู้สึกแปลกมันผิดปกติ
ก็เลยถามย้ำไปอีกว่าตกลงจำวัดอยู่ที่ไหนกันแน่
ปลอมเนี่ยครับ อ๋อ เป็นคืนวันที่สิบแปดครับ ช่วงประมาณเวลาสี่ทุ่ม ผมกำลังขี่รถกลับบ้านครับ
กับเพื่อนผมครับ ผมหวังเนี่ยครับ ตามในคลิปนะครับ แล้วจังหวะว่าเห็นพระ เดินมาพอดี แล้วจังหวะพระองค์เนี้ย ผมได้ดราม่ากันช่วงตอนกลางวันครับ ก่อนเข้าพรรษาครับ
แล้วใส่คารวาส อ๋อแต่งชุดเป็นคารวาส
บางวันก็เห็นแต่งชุดธรรมดาเลยไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นพระอะไรอย่างนี้ไงคะ
เราก็ไปถามข้อมูลจากในบีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ริมถนนพหลโยธิน ฝั่งขาเข้าอำเภอพระพุทธบาท อยู่ตรงกันข้ามกับหน้าหมู่บ้านสุขสำราญ
ที่พบพระรูปนี้นะคะในบีบอกว่าไม่ใช่พระ
ขอยืนยันว่าพระปลอมเป็นผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ
แล้วเห็นบ่อยค่ะพี่อุ๋ยชอบไปขอเงินคนนั้นทีคนนี้ทีโบกรถที่ขับผ่านไปมา
ยืนริมถนนเหมือนรอใครสักคน แล้วก็ในบีคนนี้บอกว่าเคยเห็น พระรูปนี้เลย ครับ
บางวันใส่กางเกงขาสั้นอะ เออใส่กางเกงขาสั้นแล้วใช่พระไหมล่ะ กางเกงขาสั้นด้วย เขาชอบมาทำอะไร
แต่แถวนี้ครับ เหมือน เป็นพระจริงไหมครับ เขาชอบมาทำอะไรแต่แถวนี้ครับ ไม่ใช่ เหมือนมาขอเงินนะครับ แล้วก็โบกลงโบกรถให้เขาจอดเขาก็ขอเงินเขา ใช่ครับ อ๋อมาขอเงิน แล้วก็อ๋อโบกรถใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับแล้วก็เรียกคนนู่นคนนี่มัน เห็นบ่อยไหมครับองค์เนี้ยครับ
งั้นแปลว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาเห็นบ่อยจริงค่ะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าคนในพื้นที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเยอะเลยว่า
ผู้ชายคนนี้เคยถูกตำรวจสพพระพุทธบาท
นำตัวไปตรวจสอบหลายครั้งแล้วนะคะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่นำตัวไปตรวจสอบแล้วเหมือนกับว่าปล่อยออกมา
ปล่อยออกมาก็แต่งกายคล้ายพระเหมือนเดิมแล้วก็ขอเงินชาวบ้าน
ก็เลยฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูให้หน่อย
คือชาวบ้านที่เห็นจนเขารู้แล้วเขาก็ไม่ทำบุญอะไรให้หรอก

อาศัยเวลาคนที่เขาไม่รู้เรื่องไง